เรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้เนี่ย
ตัวเลขก็ดีขึ้นทุกวันนะฮะแต่ก็ต้องเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ประมาทกาศอย่าตกวันนี้ผู้ติดเชื้ออยู่ที่หน้าจอนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นสี่
แต่เป็นคนที่อยู่ในที่กักตัวของสถานที่ของรัฐทั้งหมดนะฮะ
ถ้าติดจากทางในประเทศเราเนี่ยยังไม่มีนะครับ
พรกรฉุกเฉินจะยังคงเอาไว้นะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
มาตรการต่างที่จะผ่อนปลนระยะสี่
เดี๋ยวอาจจะเริ่มขึ้นสิบห้ามิถุนายนนี้
กิจกรรมและกิจการที่มีความเสี่ยงสูง
ในระยะที่สี่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมสบคชุดใหญ่วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ซึ่งอาจจะอนุญาตอย่างเช่นโรงเรียนกวดวิชาโรงเรียนนานาชาติ
จะให้เปิดการเรียนการสอนได้ค่ะนะครับร้านอาหารให้สามารถขายเครื่องดื่ม
แอลกอฮอล์ให้นั่งดื่มภายในร้านได้นี่นะฮะ จัดคอนเสิร์ตได้
ว่าจะระยะห่างแบบไหนถ้ามีคอนเสิร์ตสวนน้ำสวนสนุกให้เปิดให้บริการได้
แต่ว่าในการผ่อนปนระยะสี่นะครับที่คาดว่าจะเริ่มสิบห้ามิถุนายน
จะไม่อนุญาตบางอย่างนะฮะต้องไปรอนู่นเลยเฟสห้าเลยนะ
ผับบาร์อันนี้ยังไม่ได้คาราโอเกะไม่ได้อาบอบนวดไม่ได้
ร้านเกมนะตู้เกมนี่ยังไม่ได้บ้านบอลที่เด็กเด็กไปเล่นกันเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้นะครับการแข่งขันกีฬานะครับ แข่งขันได้
แต่ยังไม่ให้มีผู้ชมในสนามแข่งได้ก็ถ่ายทอดสดกันไป
แต่ยังมีผู้ชมในสนามไม่ได้นะครับคาดว่าเฟสสี่ที่คลายล็อกนะครับ
จะให้เริ่มคลายล็อก สิบห้า มิถุนายนโฆษกสบคบอกว่าสาเหตุที่อนุญาตให้ร้านอาหาร
ขายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ได้ขายเหล้าขายเบียร์นั่งดื่มได้
แต่ว่าผับบาคาราโอเกะยังห้ามเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเป็นสถานบันเทิงเนี่ยนะ
มันเคยมีประวัติแหล่งแพร่เชื้อแบบกลุ่มก้อนมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นยังไม่ได้
ร้านอาหารให้เขากินได้เพราะเขากินแป๊บเดียวก็ไป เป็นผับบาคาราโอเกะนี่โอ้โหอยู่นาน
ยาวค่ะ อยู่ทั้งคืนอันนี้ไม่ได้นะครับส่วนเรื่องเคอร์ฟิลล์แล้วก็พรกรฉุกเฉินนะครับ
ทุกผู้ชมครับทางพลเอกนัทพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบกบอกว่า
ฝ่ายความมั่นคงของสบคเนี่ยจะลงทดลองนะฮะ
จะทดลองยกเลิกเคอร์ฟิลล์ที่ตอนนี้ห้าทุ่มถึงตีสามเนี่ย
จะเลิกสิบห้าวันก่อนเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตตามปกติง่ายขึ้น
เดี๋ยวจะดูว่าแล้วมันจะดีขึ้นหรือไม่หรือจะทำให้เกิดสถานการณ์ตัวเลขกลับมามากขึ้น
อันนี้ก็ต้องมาพิจารณาใหม่แต่พรกรฉุกเฉินจะคงเอาไว้นะครับ
เนื่องจากยังเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อบังคับใช้มาตรการต่าง
ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
นายวิศนุเครืองามรองน้ำมนตรีนะครับบอกว่า
เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในทางกฎหมาย
แต่ในทางสาธารณสุขก็ต้องปรึกษากับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ส่วนการยกเลิกพรกรฉุกเฉินจะมีกฎหมายปกติ

แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะมีช่องโหวเกิดขึ้นได้
เมื่อมีการยกเลิกพรกรฉุกเฉินจริงเนี่ย

ก็สามารถกลับมาประกาศใช้ใหม่ได้เช่นกันนะฮะ